เอาล่ะอย่างที่บอกกันไปนะครับ
พายุปลาบึกก็พาดผ่านไปแล้ว
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส

เพราะฉะนั้นนะครับนี่เลย

โอ้โหได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก

เข้าไปเที่ยวได้แล้วบริเวณชายหาด
ที่นี่ที่ไหนพาไปกันเลยครับ

นักท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมด

หลังจากที่เปิดเกาะครับ
หลังพายุปลาบึกอ่อนกำลังลง

ชาวไทยชาวต่างชาติแห่มาลงเรือครับ
ไปท่องเที่ยวพักผ่อนเล่นน้ำ
บริเวณอุทยานแห่งชาติ

ชื่อดังเลยค่ะ กำลังสวยเลย ใช่ครับ

ใครอยากจะไปเล่นน้ำดำน้ำชมปลาปากการัง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็อำนวยความสะดวก
อย่างเต็มที่คอยดูแลนักท่องเที่ยว

แล้วก็สำหรับหมู่เกาะซีมิลันถือว่าเป็น

ใครที่เพิ่งไปดูหนังอคว่าแมนนะครับ

คือคุณจะดำน้ำลงไปข้างล่างเหรอคะ

อควาแมนว่ายน้ำ คุณคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเหรอคะคุณชนะ

บอกเลยว่าน้ำใสราวกับแผ่นกระจก

โอ้โหมันไซส์เป็นสีฟ้า
แล้วก็ทะเลนะครับที่นี่

ในสิบของโลกที่มีแหล่งน้ำลึกแล้วก็มีหาดทรายที่สวยงามระดับโลกเลยทีเดียว

เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าอยากจะไปเที่ยวกันนะครับ

ไปชมหาดทรายขาวน้ำใสทะเลสวยกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซูริน
อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาตอนนี้เขาเปิดให้ไปเที่ยวกันแล้ว
ค่ะนี่เห็นไหมฟ้าหลังฝนสวยงามจริงนะ
แล้วก็ยิ่งเวลามันเกิดวิกฤตหรือว่าเกิดสถานการณ์ภัยธรรมชาติขึ้นแบบนี้

หลังจากนั้นมันก็จะสวยงามสดใสมากยิ่งขึ้นด้วย
แต่ว่าสำคัญอย่างหนึ่งคือคนที่ไปเที่ยวก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา

ฟ้าหลังฝนแบบนี้น้องใบตองจัดมาสักเพลงได้ไหม

ที่ฟื้นเพล